มีเหตุระทึกตื่นเต้นบนรถไฟฟ้านะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปเอะอะตะโกนโหกเวกโวยวาย
บนเรื่องการทำงานมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เอามาโพสต์ลงโซเชียล ค่ะ

ซุ่มเสียงลีลาจะโคนต่างจังหวะจะโคนเนี่ย

ที่จะหายอะไม่สนใจเลยทั้งสิ้นอะ เราเจ็ดชั่วโมงไม่ได้อยากเดินก็บอกดิ
ชอบไม่ต้องกลัวหรอกที่ตอนทำที่ไม่ใครคิดเลย ก็รับผิดชอบในวงการเด็กกลัวอะไร ได้เป็นชั่วโมงเอง ต้องแบบนี้เท่านั้นใช่มีนาที่เมื่อไหร่ก็คือต้องแยกออกไปมีแค่นั้น บอกว่าเขา เอาอะไร แล้วคนที่จะหา ยอะ อ่า

ไม่มีใครกล้าไปอยู่ใกล้
พอหนุ่มชายชาวต่างชาติคนนี้ก็หันไปมอง

เรื่องเวลาการทำงานไม่เป็นธรรม

หรือเกินเจ็ดชั่วโมงอะไรเนี่ยนี่นะฮะคนถ่ายคลิปนี้เขียนอธิบายเอาไว้นะครับ
ในคลิปที่โพสต์นะครับบอกขออนุญาตทุกคนที่อยู่ในคลิปด้วยเหตุการณ์นี้
ผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นมาในขบวนรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ชี้บอกให้ทุกคนเนี่ยที่นั่งในโบกี้เนี่ยให้ลุกให้หมด
แล้วเธอก็นั่งลงไป จากนั้นก็พูดจาโวยวายเสียงดังตามคลิป
เห็นคนเอามือถือมาถ่ายคลิปเนี่ยยังบอกถ่ายเลยถ่ายเลย
ตอนนั้นทุกคนในรถเนี่ยกลัวมากนะฮะพอถึงสถานีสยามเนี่ย
คนถ่ายคลิปก็ รีบวิ่งออกจากขบวนเลยนะฮะแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลประจำสถานีนะครับ
ว่ามีผู้หญิงที่ลักษณะสติไม่ดีอยู่บนขบวนรถนะครับ
พอพี่เขาวิ่งเข้าไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็รีบสวนออกมาเหมือนกับรู้ตัวรีบเดินออกไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากสถานีบีทีเอสเส้นศรีลม
พอชาวเน็ตก็เห็นคลิปนี้นะครับหลายคนก็แน่นอนแล้วก็พูดถึงเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย
หรือว่าการแจ้งเหตุต่างและการมาระงับเหตุ
ถ้าเกิดมีอาวงอาวุธขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันจะบานปลายกว่านี้ไหม

จะเจอกันต้องแบบขบวนลงอีกสถานีนึงอะ นี่นะฮะมันจะมีอะไรที่มันแจ้งเตือนหรือว่าเจ้าหน้าที่มาได้เร็วกว่านี้หรือมันมีแต่ว่าผู้โดยสาร เออไม่ ทราบว่าต้องไปทำยังไง อันนี้ผมเป็นเรื่องที่ต้องบอกกันนะ ว่าควรจะทำยังไงถ้าเจอเหตุอย่างนี้นะฮะ ชาวเน็ตจำนวนมากก็บอกว่าเอ๊ะฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้เนี่ยบนรไม่ทราบหรือ เปล่าค่ะ ถไฟฟ้าเนี่ย มันคุ้นๆนะ ใช่หรือเปล่าคลิปนี้ เคยเป็นข่าวดังจำได้ไหมฮะ ที่ อืม
คอนโดแล้วมีรายเดอร์ไปส่งพิซซ่า อ่าลองฟังนะฮะ สิคะคุกเข่าแล้วกราบค่ะ คุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ได้
ครับพี่ผม ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ ไม่ได้เลยค่ะตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิดนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ เออ แต่บางคนก็บอกไม่ค่อยเหมือน จังหวะไม่ค่อยใช่ นี่คุณผู้ชมว่ายังไงคะ เสียงเหมือนกันไหม
แต่แม่มันคือถ้าเป็นคลิปของพิซซ่าที่คอนโดที่เขารายเดอร์มาส่งพิซซ่าอันนี้เขายืนใกล้ไง

ก็เลยไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะฮะ
แต่เกิดขึ้นแถวศรีลมเหมือนกัน

รถไฟฟ้าสถานีที่ขึ้นมาก็แถวศรีลม
คือถ้าใช่เนี่ยก็ต้องถามญาติของผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะ
ใช่จะมาปล่อยให้มีพฤติกรรมแบบนี้ต่อเนื่อง
มันไม่ได้นะคะมันอันตรายกับคนอื่นด้วย
หลายครั้งหลายหนฮะ ใช่ค่ะ